คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ฮะเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีเนี่ยโอ้โหวิ่งหนีออกมาร้องไห้เลยฮะ
มาให้ชาวบ้านช่วยหน่อยบอกว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับ
ผมโดนคนอนาจารย์
คุณผู้ชมฮะชาวบ้านต้องไปช่วยเหลือเด็กชายคนนี้นะฮะ
ไม่ใช่สองคนนี้นะอันนี้เป็นคนที่ช่วยเหลือพี่เสื้อสก๊อตนะฮะ
ส่วนน้องคนนี้เด็กชายวัยสิบเอ็ด ออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ชาวบ้านก็ต้องแจ้งตำรวจครับขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรรู้ไหมคุณ
น้องวัยสิบเอ็ดบอกว่าถูกก่อเหตุอนาจารย์
ภายในป่าใกล้กับสนามกีฬาเยาวชนในซอยเทพศิษย์เจ็ดหมู่สิบเอ็ดตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุก็ส่งสายตรวจรีบไปตรวจสอบเลยตรงป่าที่น้องเขาบอกนะฮะ
ที่เกิดเหตุพบชาวบ้านได้ช่วยเหลือเหยื่อที่เป็นเด็กผู้ชายวัยสิบเอ็ดปี
ยังอยู่ในอาการตกอกตกใจหวาดกลัวเนื้อตัวเนี่ยสั่นเลยส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ใหญ่นะ
หลบหนีไปก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงแล้วนะครับเด็กชายวัยสิบเอ็ดเนี่ยเล่าให้ฟังบอกผู้ผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นคนขายน้ำอ้อย รู้จักกันดีกับพ่อเพราะเป็นคนค้าคนขายด้วยกันก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุ
ใช้คำว่าตุ๋ยคุณเคยก่อเหตุทำอนาจารล่วงละเมิดทางเพศทางทวารหนักมาแล้วหนึ่งครั้ง ออกอุบายล่อลวงไปที่บ้านบอกว่าจะไปสวดมนต์
แต่กลับพยายามจะล่วงละเมิดทางเพศนะครับพร้อมทั้งข่มขู่หากไม่ยอมเนี่ยเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายคือน้องเล่าแบบนี้บอกว่าโอ้โห
เขาข่มขู่ผมแบบนี้เขาบอกจะฆ่าเนี่ยผมกลัวครับนะฮะผมเองเนี่ย ครั้งล่าสุดเนี่ย ถูกหลอกไปอีกแล้ว โดยเขาหลอกว่าจะพาไปที่สนามกีฬานะครับพ่อผมก็ไว้ใจเขาเพราะพ่อเนี่ยเป็นผู้ค้าผู้ขายด้วยกันใช่ไหม ไว้ใจให้เขามาส่งผมนะครับปรากฏว่าเขาพยายามที่จะค่ะ ลวนลามทำอนาจารผมแล้วก็หลอกผมว่าเดี๋ยวไปป่าตรงนั้นกันมีของเก็บไว้มี
ไปด้วยตามไปด้วยปรากฏถูกหลอกฮะถูกหลอกจนกระทำอาจจะกระทำไม่ดีไม่ร้ายเด็กนะใช้จังหวะในการที่หลอกกลับนะคุณเด็กบอกแบบนี้พี่เดี๋ยวไปที่บ้านดีกว่าเด็กหลอกนะคือน้องจะเอาตัวรอดแล้วน้องจะเอาตัวรอดพี่ไปที่บ้านดีกว่าก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์กันออกจากจุดที่เป็นป่าตรงนั้นไปถึงแถวบ้านไอ้ผู้ใหญ่นะกำลังจอดรถจักรยานยนต์

เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุอะไร
แต่ก็รีบขอความช่วยเหลือมา

เราก็ไม่รู้นึกว่าเป็นพ่อลูกกันแล้วก็
ยังไม่รู้จนเด็กมาบอกว่าไม่ใช่พ่อไม่ใช่ลูก

ก็เลยต้องช่วยเหลือน้องไว้ก่อน

ส่วนพ่อของเด็กชายผู้เสียหายนะ

นะฮะก็รู้จักกันแค่ว่าเป็นผู้ค้าผู้ขาย

นึกว่าจะพาลูกไปส่งสนามกีฬา
พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับลูกพ่อเนี่ยใจสลายเลยนะฮะ เขาขายของนี่เหรอครับพี่ ขายของด้วย ขายของด้วยกันครับ ขายของด้วยกันรู้จักกันมานานยัง ยังครับพี่ยังไม่ถึง ไม่ถึงสองไม่ยังไม่ถึงปีหรอกไม่ถึงสองปีหรอกมั้งครับเพราะว่าหมอนี่เพิ่งออกจากคุกมา คดียาเหรอพี่ ครับ ประมาณกี่เดือนได้ โดนคดีอะไรพอรู้ไหมพี่ คดียา แล้ว
นานยังครับที่ให้เขาไปส่ง ประมาณกี่เดือนได้ นานแล้วครับ

ก็กลับบ้านไปก็อาบน้ำนอน

ผมก็ไม่รู้เรื่องว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้
จนกระทั่งมารู้วันนี้ จนกระทั่งมารู้วันนี้น้ำตาตกเลยครับ
น้ำตาตกเลยนะครับผู้เป็นพ่อเรื่องนี้ก็เป็นคดีความเลยฮะ